แล้วก็นี่แหละค่ะทางไทยรัฐทีวีของเรานะคะ

ตอนที่เขามอบให้มีสองอันฉันงง

และงานวันเดียวกันมีศิลปินดาราตบเท้ามาร่วมงานกันเพียบค่ะ
หนึ่งในนั้นมาสวยเซ็กซี่แต่ปวดหัวมึนตึ๊บเลย
มาแบบเซเซโรงังนะคะ
ก็คือลูกทุ่งสาวสุดเซ็กซี่นุษย์พิลาวัน
ที่เซเพราะอะไรรู้ไหมคะโดนมิจฉาชีพ

เพราะว่าคุณนุษย์เขาบอกว่าโดนอ้างชื่อไปค้ำประกันเงินกู้ค่ะ
ซ้ำยังมีแก๊งมิจฉาชีพโทรมาขู่ให้โอนเงินอีก

ตอนแรกไม่ใช่น้องนัทที่ไหนนะไม่ใช่
นึกว่าน้องนัทนะ ไม่ใช่ น้องนัทแบบนี้เลยนะคะ
อยู่กันทะลักเนี่ยค่ะนำชื่อและเบอร์ส่วนตัวของหนู
ค้ำประกันเว็บพนันเขาโทรมาหาหนู
เรียนแจ้งตรงนี้ว่าหนูไม่ได้เกี่ยวข้อง
แล้วเราจะแจ้งความดำเนินคดีต่อไปค่ะ

ศรีสะเกดเธอนะคะ

คนที่โทรมาขู่เนี่ยเป็นคนเป็นกับคนที่เขาชื่อสาวสองชื่อนัทเนี่ย
ชื่ออยู่กันทะลักเนี่ยมีตัวตนจริงหรือเปล่า

แอปพลิเคชันอะไรมาให้โหลดห้ามโหลดเด็ดขาด

หมายถึงว่าหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ในโทรศัพท์เรา
อย่างเช่นพี่แจ๊กกะลีนมีเบอร์โทรศัพท์ของน้องพลอยใช่ไหม
มิจฉาชีพมันก็สมอ้างว่าเป็นพี่แจ๊กกะลีน
ก็เอาเบอร์ของน้องพลอยโทรไปหาคนอื่นที่รู้จัก
แล้วก็บอกว่าพลอยเอาชื่อไปประกันเขา
แล้วก็ขู่พลอยบอกว่าต้องคืนเงินมาเลย

คืนเงินด้วยนะเราก็งงอะไรวะ

อยู่ดีมีคนแอบอ้างโทรเข้ามานะคะ
ว่าแบบเขาเอาเบอร์โทรศัพท์เรา
ไปค้ำประกันเงินกู้

มันจะสามารถเจาะเข้าถึงข้อมูลเราได้
มันจะคล้ายกับที่เงินหายหมดบัญชีใช่ไหมคะ

เขาจะขู่เขาจะขู่เพื่อให้เราโอนเงินไปจ่ายแทน

เขาก็เอาโทรศัพท์ไปคุยเลยว่าเว็บไซต์อะไร
ก็คือวางสายไปเลยไม่ต้องคุย ด่าได้ไหมคะ
ได้ด่าได้ค่ะ เหมือนเรือนขวัญไงเหมือนเรือนขวัญด่าไปเลย ไม่ใช่นิดนึงอุทาหรณ์บางทีเราอยู่กับคนแก่
หรือว่าเด็กอะไรอย่างเงี้ยใช่ ป่ะ รับโทรศัพท์ ใช่เขา ไม่รู้ไง

จริงหรือเปล่าวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งแป๊บนึงขอเช็คตัวเองก่อน

ล่าสุดก่อนเข้ารายการมันมีลิงก์อันหนึ่งบอกว่าเนี่ยคุณคือผู้โชคดี
คุณคือผู้โชคดีอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะกดลิงก์ไหนแล้วจะกดลิงก์นี้แล้วจะได้บัตรไปเที่ยวต่างประเทศ
เหมือนต้นหอมเลยไง ฉันไม่โกรธฉันฉลาดจ้ะ
จะบอกแบบนี้นะว่าไม่มีของฟรีในโลก
เพราะฉะนั้นอะไรแบบนี้อย่ากดเข้าไปเนอะ
ต้นหอมแกบอกเลยนะในไอจี
แกให้ดูเลยนะว่าเงินในบัญชีแกดูซิว่าจะลดเท่าไหร่ลดเท่าไหร่

น่ากลัวนะ น่ากลัวมากเป็นหล่อนนะคุณผู้ชม